อบจ

Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

มันเป็นเรื่องของเราทั้งหมดสามคน

ทั้งคู่ไปเล่นกันในน้ำไป วันนี้เรามีคำถามมาคุณผู้ชมค่ะ
ห้าคำถาม ครับ ตอบถูกรับไปเลย

ต้องให้คุณผู้ชม เราไม่ที่เราตอบไม่ได้
ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอะไร คือเราไม่มีความรู้หรอก ค่ะ

เราไม่ถึงเอออะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถาม

เขาขายอะไรกันบ้าง เออ ครับผม
คุ้นตากันดีไหมล่ะครับกับบรรยากาศแบบไทยๆ

อนุรักษ์ทางศิลปะวัฒนธรรมไทย
ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนคร

เข้ามายังตลาดน้ำแห่งนี้ครับ

ต่างก็แต่งกายแบบไทย
แต่งกันแบบนี้ทุกร้านเลยล่ะครับ

ขนมตาลร้อนๆจ้าเชิญทางนี้เลยค่ะ

กลับบ้านแยกได้นะคะ

แวะชิมก่อนได้ค่ะ
Wow!

ชมช็อปชิมอาหารรสชาติเด็ด

เพื่อเป็นการสะท้อนวิถีการเดินทาง
สมัยก่อนนั่นเองล่ะครับ
คุ้มสุดคุ้มจริงล่ะครับ

คุณลิงและคุณหนูแหม่มก็ขอมาสัมผัสความ

เราต้องไปมอบโชคให้กับพ่อค้าแม่ค้าก่อน

ค่อยๆเดิน อยุธยาเขา อันนี้เนี่ยเราจะเห็นกันอยู่เยอะๆ
ต้องมีปลาตะเพียน อะไปตลาดที่เป็นของฝากแบบนี้เราจะเห็นของเด็กเล่นแบบนี้ อ๋ออันนี้ไงเนี่ย นี่เขาทำเป็นเสื้อ เออนี่ อุ้ยนี่ไง อโยธยา
นี่นี่เป็นตลาดน้ำอโยธยาหมดเลย อุ๊ย magnet magnet นักท่องเที่ยวต้องซื้อ เป็นโลโก้เลย magnet แม่

พันอันแล้วนะ ติดตู้เย็นติดอะไรบ้านติดแบงค์อยู่ ติดตู้เย็นติด
Magnet ติดตู้เย็น อ๋อ ครับผม

ยืนข้างบนอย่าลงมาอย่าลงมาอย่ามาเกลือก เออเออไม่

ยังไม่มีผัวนะครับ ตากล้องคนไหนชื่อ

ไม่ได้ งั้นมิ้น

ถ้ามิ้นตอบถูกนะ รับไปเลย หนึ่งพัน บาท

เป็นของเรา อะ

ค่าบริการขี่ช้างที่ตลาดน้ำ
เป็นจำนวนเงินกี่บาท
สองร้อยค่ะ

ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับตลาดน้ำอโยธยา
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้นั่งช้างชมโบราณสถานวัดมเหยงด้วยล่ะครับ
ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ย
ก็มีอัตราค่าบริการนั่งช้างคนละสองร้อยบาทครับ

นี่แค่คำถามแรกเท่านั้นนะครับ

ง่ายรู้จริงตอบได้ก็ให้เลย

ที่จะได้รับเงินทุนจะเป็นใครอีกนั้น
เราไปตะลุยกันต่อดีกว่าครับ

เราอยากให้ ชื่ออะไรจ๊ะ น้องล่ะคะ จีค่ะ หนูเป็นคนที่นี่ไหมลูก

ของที่ระลึกอะไรในร้านขายดีสุด

อันนี้หนูขายเท่าไหร่ลูก

ศรีอยุธยา คือ
คือ จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ ผม

สองสาม ราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีคนดีศรีอยุธยา ถูกต้อง

พัน บาท แบ่งกันนะฉันว่าเอางี้เธอให้ยักษ์สองร้อยก็พอ เฮ้ยเก่ง
เพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่แหละคือคนในพื้นที่ตัวจริง
รับไปอีกแล้วล่ะครับ หนึ่งพัน บาท
โชคดีจริงๆเชียว
เดินมาสักพักก็ขอแวะดื่มน้ำตาลสดกันสักหน่อย
หนูน้อยคนนี้เนี่ยดูสิครับทำตาหวานจ้อยเลยทีเดียว
สงสัยว่าจะได้รับเงินจากทางรายการเป็นรายต่อไปแล้วสิครับ
เนี่ย เขาอยู่ในเรือขายน้ำตาลสดอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
อย่างเดียว กระเจี๊ยบก็มี มีกระเจี๊ยบกับ น้ำตาล สดกระเจี๊ยบก็มีค่ะน้ำตาล สดค่ะ
อย่าถามอะไรมาก น้อง พูดได้ แค่นี้ เออ อันนี้ เท่าไหร่ลูกอันนี้เท่าไหร่
ขายเท่าไหร่ สามสิบบาทจ้าสามสิบ อ๋ออันละสามสิบค่ะ

ขอบคุณค่ะอ้าวชนอ้าวชนอ้าวชนค่ะ

พี่ช่วยบอกทีมงานด้วยว่าถ้าจะเลือกแขกรับเชิญอะช่วยเลือก ที่มีสมอง เอาที่
สติสัมปชัญญะ ที่ครบ อันนี้ดีกว่า ถามเลยถามเลย ดีนิดนึง อร่อยไหมอะคำถามถามว่า
ถ้าตอบถูกนะ ถ้าตอบผิดคว่ำล้าน ถ้าตอบถูกรับไปเลยพันหนึ่ง
คว่ำร้านคว่ำร้าน โอเคไหม คว่ำเรือคว่ำเรือ แม่ น้ำตาลชื่นใจจริงๆเลยชื่นใจจริงๆเลย โอเค
อ่าไม่ใช่ เมื่อกี้มันผิดมันผิดข้างมันผิดข้าง
เองจริง ๆ แล้วก็เลยคิดว่าเออ
ก็ผิดแล้วทำเป็นมุกเลยดีกว่า

ถามว่า บอก วัดชื่อดัง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาสาม
ยัง วัดใหญ่ชัยมงคล เอา

ต้อง

แม่แต่รู้จริงขนาดนี้
ก็รับไปเลยครับหนึ่งพันบาท

ตอบปั๊บรับเลย
ในขณะที่คุณกำลังตั้งคำถาม เออ

ถ้าพี่ตอบถูกรับไปเลย หนึ่งพัน บาท

เหรอไม่คนที่นี่เหรอ ตอบอย่างนี้ตายตายเลยโอ้โห
อบจ.